อีกเรื่องหนึ่งพาดหัวข่าวสุดเฉานายกอบต.
บีบคอดรกลางสำนักงาน

ตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว

ที่ถูกกล่าวหานะคะ โดยนายอรรถสิทธิ์อารยางกูลดรหนุ่มวัย สามสิบสอง ปี
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรวัดดอนเจดีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับนายกอบตดอนเจดี
หลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอตอนนั้นเนี่ย
ดรอรรถสิทธิ์เนี่ยนะคะไปชำระภาษีที่ดินที่สำนักงานอบตเมื่อตอนบ่าย
ของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีนี้เวลาผ่านมา สาม วันแล้ว
แต่ว่าดรคนนี้ยังงงอยู่เลยค่ะเนี่ยพูดกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าผมยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าไม่ใช่แค่โดนทำร้ายไม่ใช่แค่โดนบีบคอนะ
แต่โดนชี้หน้าด่าแล้วนายกอบตเนี่ยบอกว่าเกลียดลูกเจ๊กเกลียด คนรวยอ้าว
ทีนี้ผมก็เลยสงสัยเพราะว่าผมไม่เคยรู้จักกับนายกอบตมาก่อนเลย
แล้วมารู้ว่าเขาเป็นนายกอบตเนี่ยก็ต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วนอกจากนี้เนี่ย
ตอนที่เข้ามาบีบคอดรอัฐศิษย์เนี่ยนะบอกว่าเนี่ยดูสิ
คือนอกจากรอยแดงที่คอแบบนี้แล้วเนี่ยนะผมได้กลิ่นเหล้าอะ
เย็นก่อนไม่มีอะไรเข้าใจผิดกัน

จังหวะนั้นมึงมึงไม่ต้องมาพูดมึงจะเอาใช่ไหม

ผมคาดว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยหนึ่ง

เพราะว่าเพราะว่าก็แอบได้กลิ่น

คือเกิดเหตุการณ์ในสถานที่ราชการและผู้นำท้องถิ่น
ก็มาทำร้ายแบบนี้รวมถึงเขาบอกด้วยนะนายกอบตเนี่ยพูดบอกว่า
จะตบให้บ้องหูทะลุเลย คือเขาก็งงอะค่ะส่วนทางด้านนายประสานบุญเกิด โอ้โห
นายกอบตดอนเจดีคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะเขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
เพราะว่าคุณกิติศักดิ์โทรศัพท์ไปถามเขาก็บอกว่ายืนยันนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่จริงเลย
แล้วก็ปฏิเสธด้วยบอกว่าผมไม่ได้ลงมือไม่ได้บีบคอตามที่ถูกกล่าวหา
แล้วพอผู้สื่อข่าวของเราถามทางด้านนายกอบตที่ถูกกล่าวหาบอกว่า
ผมขอชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวนเท่านั้นเดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมนายกอบตก็ปฏิเสธเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็มีข้อมูลมาด้วยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเหมือนกับคนกว้างขวางในพื้นที่เนี่ย
ทรศัพท์มาหาครอบครัวคนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านครอบครัวคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่ายังไงก็ยืนยันจะดำเนินคดีกับนายกอบตคนนี้
แล้วการดำเนินคดีเนี่ยเมื่อมีการแจ้งความไปแล้วก็คือข้อหามินประมาท
ตำรวจสพดอนเจดีก็มีการสอบปากคำผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็เตรียมจะเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเจ้าหน้าที่อบตที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
มาให้ปากคำแล้วก็จะเรียกตัวนายกอบต มาสอบปากคำต่อไป
ส่วนเรื่องของการดำเนินการทางวินัยปลัดอำเภอดอนเจดีก็อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ